ตำรวจสภดอนเจดีจับคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านขายของชำโดยกระหน่ำแทงจนเย็บถึงหนึ่งร้อยแปดเข็มที่สุพรรณบุรีได้แล้วนะครับ
หลังจากหลบหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
วินาทีที่ชาวบ้านนับสิบคนฝ่าแนวกั้นของตำรวจกรูเข้ามารุมประชาธรรมนายเมธีเกตมณีอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุใช้เหล็กแหลมทำร้ายหญิงวัย ห้าสิบห้า ปี เจ้าของร้านขายของชำได้รับบาดเจ็บ เย็บถึง หนึ่งร้อยแปด เข็มเพื่อชิงทรัพย์
ระหว่างถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภายในร้านขายของชำแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
จนตำรวจต้องรีบนำตัวขึ้นรถตู้ออกไปอย่างเร่งด่วน
โดยในวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนนำตัวนายเมธีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจำนวนสามจุดด้วยกัน
จุดแรกคือบริเวณกลางบ้านใกล้ห้องน้ำที่คนร้ายเข้าล็อกและทำร้ายเจ้าของบ้าน
ด้วยเหล็กแป๊บปลายแหลมเป็นแผลทั่วทั้งร่างกาย
จุดที่สองคือในห้องน้ำที่คนร้ายถอดกระเบื้องแล้วแอบเข้าไปในบ้านและใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
และจุดสุดท้ายคือบริเวณหน้าห้องนอนของเจ้าของบ้าน
คดีนี้ตำรวจใช้เวลาเพียงสี่วันก็สามารถจับตัวนายเมธี
ได้ที่บ้านพักคนงานภายในค่ายลูกเสือพงรัฐอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมของกลางเป็นหมวกไอโม่งเสื้อและกางเกงที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
รวมถึงพบรอยแผลที่นิ้วหัวแม่มือขวา
ที่เกิดจากการที่ถูกผู้เสียหายกัดระหว่างต่อสู้กัน
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เนื่องจากต้องการนำเงินไปสู่ขอผู้หญิงแต่งงาน
กันจนวันที่วันเสาร์วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามเนี่ย ป้าเนี่ยให้การได้แล้ว ก็ให้ร้อยเวรไปสอบสวนโดยละเอียดจนกระทั่งทั้งทราบว่าป้าเนี่ยตอนต่อสู้กันเนี่ย ป้ากัดนิ้ว ของคนที่เข้ามาในบ้าน เชื่อได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็เอาประวัติของคนร้าย
ที่เคยอยู่ในพื้นที่มาตรวจสอบ

มีบ้านอยู่ห่างจากบ้านผู้เสียหายเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตร
จากการตรวจสอบประวัติตำรวจยังพบว่า
นายเมธีเคยก่อคดีอุกชะกันมาหลายครั้ง
และเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำ
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เคยก่อคดีร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ท้องที่สพดอนเจดีถูกจำคุก สาม ปี
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เคยก่อคดีวิ่งราวทรัพย์
โดยใช้ยานพาหนะในท้องที่สพดอนเจดี
ถูกจำคุกอีกสามปีแต่ได้รับการลดโทษ
จึงได้ออกมาจนกระทั่งมาก่อเหตุอีกในครั้งนี้

เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

และทำร้ายร่างกายนางสมหมายล้อมวง

โดยใช้เหล็กแหลมแทงเข้าที่ใบหน้าและลำตัว
ถึงหนึ่งร้อยแปดเข็มได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว